กันที่นี่ข่าวนี้สงสัยดอมน่าจะชอบ
เออเขาบอกว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้าง

ละลายหน้าสวยหวานมาเลย

โอ้โห พี่ขวัญดมดูมาสักพักยังไม่เห็นหมูแล้วฮะ

เธอมัวแต่มองหน้าเขามัวแต่มองรอยยิ้มเขาอยู่เนี่ย
ก็เธอไม่ได้มองหมูไงดอม
สวยสวยลายหมูสวยดี

แล้วนี่รู้สึกหิวอยากจะกินกะเพราหมูขึ้นมาเลย

อันนี้คือสาวแม่ค้าค่ะ
เขาบอกเป็นแม่ค้าขายหมูที่ตลาดวัดศรีสิทธิการามนะคะ
ชื่อเล่นว่าน้องมิวหรือนางสาวเกรดแก้วอินเอี่ยมค่ะ
อยู่ที่ไหนล่ะแหมเผื่อยอมอยากจะไปซื้อหน่อย
ที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธค่ะ
เพราะเขาจะไลฟ์นะคะขายหมูสับหมู

ก็แม่ค้าเนี่ยหน้าตาสะสวยแบบนี้ยิ้มหวานพูดเก่ง

เป็นแม่ค้าขายหมูหน้าสวย
ที่จะมาขายตั้งแต่ตีห้าของทุกวัน
จริงเธอขายแบบนี้มา สี่ห้า ปีแล้วนะ
แล้วแผงหมูตรงนี้ก็เป็นกิจการของครอบครัวแฟนค่ะ

เป็นกิจการของครอบครัวแฟนค่ะดอมพี่อ่านถูกค่ะ

แล้วเธอบอกตลอดนี่ว่ามีแฟนแล้วอะ
ดอม

กี้ผมว่าจะเอาสคริปต์เก็บแล้วจะเดินทางไปชัยนาธแล้วนะ

ไปต่อละกันเขาบอกว่าเวลามีคนมาดูไลฟ์

แล้วทีนี้เธอบอกว่าคือมหกตอนที่เธอเรียนจบ
แม่เธอเสียชีวิตเธอก็เลยมาอยู่กับแฟนทางแม่แฟนเนี่ย
โอ้โหก็รักเธอค่ะมอบกิจการให้ขายหมูต่อ
แล้วก็เธอก็จะเป็นคนแร่หมูแล้วก็จะมาขายเองหน้าแผง
ก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบและให้กำลังใจนะคะ
ใครอยากดูไลฟ์ของเธอก็เข้าไปดูได้นะในติ๊กต็อกจ้า